ทีนี้เราไปร่วมแสดงความยินดีกับทั้งเศรษฐีเศรษฐีนีคนใหม่กันหน่อยละกันนะคะ
ไปดูที่อุดรธานีกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมอยากเห็นหน้าคนโชคดี
ว่าจะมีออร่ามีราศีขนาดไหนเนี่ยนะคะ
คือตำรวจภูทรกุจจับที่จังหวัดอุดรธานีก็เปิดเผยโฉมหน้าของผู้โชคดีค่ะ
เพราะว่าเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตา ถูกลอตเตอรี่เนี่ยรางวัลที่หนึ่งงวด สิบหก กรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะ
ห้า เก้า หก สาม สอง สี่ หนึ่งใบ หก ล้านบาทค่ะ
คนดวงเฮงคนนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณสมชายสาผุยธรรมอายุ หกสิบ ปี
เป็นลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบลสร้างก่อก็ซื้อลอตเตอรี่
เขาบอกว่าเนี่ยซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเพราะว่าตั้งใจจะไปซื้อเลขอีกตัวหนึ่ง
แต่ตอนที่ไปเนี่ยไอ้เลขที่อยากได้มันไม่มี
พอไม่มีก็เลยซื้อเลขท้ายสองสี่ละกัน
มันใกล้เคียงกับเลขที่เราอยากได้ซื้อมาใบหนึ่ง
พอมาตรวจเท่านั้นแหละโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยมาแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ส่วนที่มหาสารคามกันบ้างค่ะ
เศรษฐีใหม่สองสามีภรรยา
ฝ่ายสามีเนี่ยคือนายพยักษ์บัวพรมมาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วก็ภรรยาคือนางชนะพรนาดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็จูงมือกันไปค่ะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ที่สพพยักษภูมิพิสัยเพื่อเป็นหลักฐานนะ
ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบ หกสอง สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ตัวภรรยามีอาชีพขายลอตเตอรี่นะฮะ
แล้วก็นายพยักษ์ก็เล่าเนี่ยปกติก็จะเร่ขายลอตเตอรี่ที่ศรีสะเกษ
แต่ว่าเมื่อวานนี้มันขายไม่หมดไง
เหลืออยู่หลายคู่ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์พาเมียกลับบ้าน

ทีนี้ระหว่างทางที่มาถึงที่อำเภอท่าตูมที่สุรินเนี่ย
ก็นั่งกินข้าวเย็นไปทีนี้ลอตเตอรี่มันเหลืออยู่ในแผงไงคุณ
ก็เอาหยิบมาตรวจดูปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

หลังจากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ

แหมได้เห็นทั้งโฉมหน้าของเศรษฐีเศรษฐินีนี้

ใครที่ถูกรางวัลส่งมาบอกกันได้
รออ่านอยู่รอยินดีด้วยอยู่นะคะ ครับ